ทางม้าลายรถไม่จอด
ทางม้าลายมีทงแดงให้เด็กข้าม

มีไฟสัญญาณสำหรับคนเดินข้ามด้วย

ค่ะ จะถ่ายว่ามีสัญญาณไฟคน

แล้วก็มีสัญญาณไฟสำหรับคนข้ามถนนนะนะ

คือมันเป็นจังหวะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดพอดีแหละ

แต่ว่าถ้ามีคันหนึ่ง
ตัดสินใจหยุดอย่างปลอดภัย

พอเราหยุดปุ๊บสมมุติเราเป็นคันหน้าสุดนะ อ่า

ก็เข้าใจแบบที่เราพูดไปเมื่อกี้แหละ

เสียเวลาไม่กี่วินาทีให้คนเดินข้ามถนนหน่อยได้ไหม

มีการแฮชแท็กไปถึงท่านผู้ว่ากรทมด้วยนะ
ชัชชาติสิทธิพันธ์ นะครับ
อย่างไรก็ตามครับตำรวจเคยเอาจริงเอาจัง

บังคับใช้กฎหมายจริงจังอยู่อยู่ช่วงนึงไหมเหรอ
ใครไม่จอดให้คนข้ามมีโทษปรับ

คนที่ถ่ายเบาะแสได้อะไรแบบนี้นะครับ

ครับจิตสำนึกเกิดยากก็ใช้กฎหมายให้มันเข้มข้นใช่ไหมปุ้ย